ทัศนัยไปทุกที่ค่ะตอนนี้อยู่ที่วัดโพชัยพระอารามหลวง
ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระสัย
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองคนในท้องที่นับถือเคารพกันมาต่อเนื่องยาวนาน
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครไปหนองคายไม่ไปวัดนี้ไม่ไปกราบท่านเนี่ยนะ

เช้านี้ค่ะที่วัดแห่งนี้มีการตักบาทเทโวโรหณะด้วยนะคะ
หลังจากที่ออกพรรษาแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็น้อมรำลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ติดตามเพิ่มเติมได้จากคุณทัศนัยโคตรทอง
รายงานสดมาจากเขตเทศบาลเมืองหนองคายเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโพชัยพระอารามหลวงนะครับ
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระสัยพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคายนะครับ
ซึ่งเขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเดินทางมาหนองคายแล้ว
ไม่มากราบไหว้พระสัยก็ถือว่าเดินทางมาไม่ถึงครับ
และเช้าวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมากราบไหว้กันแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับรวมทั้งหลายๆวัด
ช่วงเช้าวันนี้มีการจัดประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลหลังวันออกพรรษาครับ ตู้ก็ได้นะครับมีกฐินอยู่สองกอง เช้าวันนี้ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายครับได้จัดประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ
ในวันรุ่งหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดครับเป็นหลังวันออกพรรษานะครับ
โดยมีความเชื่อกันว่าออกพรรษานั้นเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึง
ลงมายังโลกมนุษย์นะครับเพื่อรับบินทบาทจากชาวบ้าน
ซึ่งเช้าวันนี้ก็มีพระสงฆ์จากหลายวัดนะครับได้เดินทางไปรวมตัวกันนะครับ
แล้วก็ตั้งแถวรับบินทบาทกันอยู่ที่วัดอุดมมหาวันนะครับ
โดยชาวบ้านเนี่ยพากันตื่นแต่เช้านะครับจัดเตรียมอาหารเป็นอาหารข้าวหวานขนมต่างๆนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะแต่งกายเป็นผ้าเป็นชุดไทยนะครับออกไปนั่งตั้งโต๊ะ
รอกันเป็นแถมเรียงรายกันอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน
ตามเส้นทางที่พระสงฆ์นั้นจะเดินผ่านในการรับบินทบาทครับ
แล้วก็ร่วมกันใส่บาทเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต
และขอพรเพื่อขอให้ชีวิตนั้นมีแต่ความสุขความเจริญครับ มาเรียบร้อยแล้ว ขอพรให้ประเทศไทย มีความเจริญรุ่งเรืองรักสามัคคีกันค่ะแล้วก็ทำบุญใส่บาตร
ทุกวันไม่ใช่ทุกปีค่ะ ตามความเชื่อของแม่เองคุณแม่เชื่อเรื่องบ้างไฟพญานาค
แล้วองค์พญานาคาราชมากน้อยแค่ไหนยังไงมีประสบการณ์บ้าง
ของแม่นี่ตามโบราณมาแม่ก็เชื่อนะคะ
แต่มันปรากฏการณ์แบบมาตั้งแต่ดึกดำบันหลายพันปีแล้วแม่
แม่มีความเชื่อค่ะ จะมีคลื่นเหมือนกับมีปลา
มีอะไรเกิดขึ้นมาทุกคนเห็นหมดค่ะทุกคนเขาจะยืนเต็มกันหมด
เมื่อหลายปีมาแล้วเป็นประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ
จะได้มีความสุขความเจริญก้าวหน้า
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเราได้ร่วมกัน
ชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคกันไปแล้วนะครับ
ซึ่งผมก็ได้จับภาพแล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ชมกันเมื่อคืนนะฮะที่อำเภอโพนพิสัยครับ
ซึ่งได้เห็นบ้างไฟพญานาคตามความตั้งใจของเราในการเดินทางมาทำข่าวที่นี่นะครับ
โดยหนึ่งบุคคลที่เดินทางมาร่วมชมบั้งไฟพญานาคที่พลพิสัยก็คือนางเอกสาวเบลล่ารานีครับ
ได้มาร่วมรำบวงสวงองค์พญานาคาราชนะครับที่ลานนาคาเบิกฟ้าริมฝั่งแม่น้ำโขง
ร่วมกับนางรำอีกกว่า หนึ่งพัน คนซึ่งมาจากทุกตำบลของอำเภอโพนพิสัยครับ
โดยเบลล่านะครับได้บอกว่าพื้นเพของตัวเองนั้นก็เป็นลูกหลานของชาวอีสานครับ
แล้วครั้งหน้าจะไปปฏิบัติการที่ไหนกับทัศนัยไปทุกที่

ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพผมทัศนัยโค้ทอง
รายงานจากวัดโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
เราได้เห็นบรรยากาศของพี่น้องชาวภาคอีสาน

วันนี้ตักบาทด้วยอารมณ์แจ่มใสแล้วก็ชื่นมื้นเลยนะคะ
ก็คุณทัศนัยก็ได้บุญไป
ถูกต้อง นี่ดูดูหน้าตาคุณทัศนัยอิ่มบุญมาก ส่งบุญมาให้เราด้วย
ไม่ใช่แค่ส่งบุญอย่างเดียวนะนี่เขาถ่ายรูปลอตเตอรี่
แล้วก็ส่งมาให้ด้วย เดี๋ยว ส่งโชคลาภมาให้ด้วย
คือดิฉันถามเขาไงว่าวันนี้เดี๋ยวมาอ่านข่าวแทน
นไหนจะต้องมีเลขอะไรมาบอกคุณผู้ชมไหม
เออเขาถ่ายรูปแล้วก็ส่งมา
คือจริงย้อนไปตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่คุณทัศนัยรายงานสดนะคุณผู้ชม
คุณทัศนัยเขาไปไหว้พระที่วัดผาตากเสื้อ

ทีแรกก็ถามคุณทัศนัยได้ได้อะไรยังไงมาบ้าง
เขาบอกว่าเขย่าสามรอบเซียมซีที่หล่นมาเป็นเลขตัวเดียว

เลย คือจริงแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเขย่า
โอกาสมันน้อยมากที่จะได้เลขตัวเดียวเหมือนกันสามครั้งถูกไหม

มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่น้อย

ว่าที่รอดูที่บ้างไฟหน้าวัดโพนพิสัยเนี่ย
เขาบอกว่าเมื่อคืนผมเห็นสิบสี่ลูก
แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จะไปหาซื้อเลข
จำนวนบ้างไฟที่เห็นกับแผงลอตเตอรี่ต่าง

คุณผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง